คุณผู้ชมงวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา

ก็จะมีทั้งเศรษฐีใหม่ที่ได้เงินไป
แล้วก็มีคนที่กลายเป็นเหยื่อโดนหลอกไปก็มี
มีคนกลุ่มหนึ่งเขาถูกมิจฉาชีพแต่งตัวดีนะโอ้โหทองคำเต็มตัว
แล้วก็แต่งกายคล้ายกับพระสงฆ์ด้วยนะค่ะ
หนึ่งคนเข้าไปหาที่หมู่บ้านบอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวจะพาไปทำพิธีขอเลขเด็ด
แล้วก็ได้เลขมาแล้วถ้าลงเงินมาแล้วเนี่ยถ้าไม่ไม่ถูก
จะคืนเงินให้สามเท่า ชาวบ้านก็ลง
คนละหมื่นบ้างสองหมื่นบ้างหกหมื่นบ้างเจ็ดหมื่นบ้าง
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไม่ถูกเขาให้เงินคืนไง

อ่าถูกต้องเขาบอกว่าเดี๋ยวถูกปุ๊บนะ
มาเจอกันที่วัดนี้แต่ห้ามบอกใคร
พอถูกปุ๊บหายเกลี้ยงทั้งหมดคุณผู้ชม
โดนหลอกหมดเลยร่วมแสน
ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับชาวบ้านกลุ่มนี้กันหน่อยนะฮะ
นางทองบางพิมมาลาอายุหกสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านต้องนะฮะตำบลบ้านต้อง

แล้วก็นางปรานีศรีศุกร์อายุหกสิบหกปี

ไปแจ้งความแล้วพาตำรวจเนี่ย
เข้าไปในถ้ำถ้ำเกียร์หรือว่าถ้ำ
ผาค้างขาวนะฮะอยู่บนภูลังกา
ตำบลโพหมาแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล

แก๊งใบ้หวยเนี่ยห้าคนแต่งตัวภูมิฐานนะ
โอ้โหสร้อยแก้วแหวนเงินทองเต็มตัวเต็มแขน

เพราะว่าเขานุ่มเหลืองห่มเหลืองมาด้วย

เขาบอกว่าใครมีธนบัตรแบงค์สิบบาทสมัยเก่าเอามาสิ
มันสามารถเอาทำพิธีขอเลขได้มันใบ้หวยได้
ซึ่งมีคนถูกหลายงวดแล้วแต่ต้องเอาเงินที่จะซื้อมาใส่ไว้ในบาท
ถ้าอยากได้ก็ต้องอยากได้เยอะก็ต้องลงไว้เยอะ
ชาวบ้านก็หลงเชื่อคนหนึ่งสองหมื่นสองคนหนึ่งหนึ่งหมื่นคนหนึ่งหกหมื่น
รวมแล้วเป็นเงินหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันบาท
ก็เข้าไปในถ้ำนี้คุณผู้ชมไปทำพิธีขอหวยสักครึ่งชั่วโมง
ได้เลขมาจริงเลขสี่เก้าแล้วมันถูกไหมล่ะมันไม่ถูก
มันออกหกสี่ใช่ไหมได้เลขมาสี่เก้าก็รวบรวมเงินใส่บาทพระ
ท่านบอกว่าจะนำไปซื้อหวยให้เดี๋ยวไปซื้อกับเจ้ามือที่รู้จักกัน
รับประกันเมื่อหวยถูกได้เงินครบไม่เบี้ยวแน่นอน
แต่ถ้าไม่ถูกเดี๋ยวคืนให้สามเท่าเลย
ชาวบ้านก็อ๋อก็มีพระมารับประกันแบบนี้
วินถ้าถูกหวยก็ได้เงินถ้าไม่ถูกหวยก็ได้เงินอีก
เงินก็ต้องอยู่สิหลังจากหวยออกบอกว่าเจอที่วัดนี้นะ
แต่ห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใครแม้แต่ญาติต้องซื่อสัตว์ต่อกันนะ
เดี๋ยวเลขมันเคลื่อนนะฮะพอเช้าสิบหกมีนาคม
ชาวบ้านก็เลยโทรศัพท์ไปถามว่าซื้อหวยหรือยังท่าน
พยายามติดต่อเริ่มเริ่มติดต่อไม่ค่อยได้แล้ว
อันนี้หวยยังไม่ออกนะพอตกเย็นแน่นอนหวยออกแล้ว
ไม่ถูกนี่ก็เลยไปหาที่วัดนี้ต้องการจะเอาเงินคืน
ปรากฏว่าไม่เห็นสักคนเดียวนะฮะมีเพียงชาวบ้านที่มาจากอำเภอบ้านแพง
จังหวัดนครพนมที่ถูกหลอกเหมือนกันแล้วก็จะมาเอาเงินคืน
พอเห็นข่าวรู้แล้วว่าโอ้ย โดนหลอกซะแล้วโดนตุ่มซะแล้ว โดนหลอก
ก็เลยปรึกษาญาติมาแจ้งความร้องทุกข์ที่นี่แล้วก็ติดตามคนร้ายดำเนินคดี

คือเดี๋ยวนี้คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจดูดีดูภูมิฐาน
เป็นมิจฉาชีพก็เยอะเพราะฉะนั้นระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ